เราไปดูสเต็ปลีลาการเล่นของผู้เล่นแต่ละสนามว่าเด็ดขาดแค่ไหน
แล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาชมมาเชียร์กันนัดที่ยี่สิบสองในวันนี้ครับ

เรามาดูลีลาที่สุดสวยและน่าตื่นตาตื่นใจกันเลยครับ
เริ่มกันที่สเต็ปของวรุษหวังสมาแอลแข้งของ Bangkok บี ที เอส ที่เพิ่งผ่านวิชาในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซีย โชว์ฟอร์มกระชากหลบผู้เล่นมภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ริมเส้นถึง สอง จังหวะใน หนึ่ง เกมทำได้ สอง ครั้งอย่างสุดสวย เล่นเอาผู้เล่นของมภาคเกือบเสียท่ากันเลยทีเดียวเลยครับ
ส่วนสเต็ปนี้ของมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
กิรติโตสสุดล็อกหลบธนโชติเสาะแสวงในกรอบเขตโทษ

แต่ว่าน่าเสียดายที่จังหวะนี้ไม่เป็นประตู
แต่ก็ทำให้กิรตินั้นเรียกความมั่นใจได้เยอะเลยเลยครับ
สเต็ปต่อมายังคงความฮอตต่อเนื่อง
สำหรับเจ้าแม็กรณชัยจูงวงศุกร์
ล่าสุดโชว์ฟอร์มแตะหลบผู้เล่นสมุทรสาคร
ที่ริมเส้นแบบหนึ่งจังหวะเน้น
แล้วก็เอาบอลไปเล่นต่อได้อย่างสวยงาม
วินาทีนี้เจ้าแม็กซ์คือฮอตจริงเลยครับ

เทิร์นจังหวะนี้ของผู้การโด่งดังแข้งของศรีปทุม

แต่เขาก็ยังโชว์ลีลาเด็ดดวง
ดูเผินนึกว่าซีดานมาเองเลยนะครับเนี่ย

สัปดาห์หน้ามาติดตามกันครับ

นัดที่ ยี่สิบสอง มีเตะกัน สาม คู่

คู่นี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีครับ